พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่ปลาจีนบุรีหน่อยค่ะ
มีคุณตาท่านหนึ่งอายุเกือบแปดสิบแล้วนะคะ
ท่านหายออกจากบ้านไปสักประมาณสองสัปดาห์
ทีนี้ญาติก็ตามหากันค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วชาวบ้านไปเจอเป็นศพอยู่ข้างทางนะคะ
แล้วสภาพศพคือเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว

เพราะชาวบ้านเนี่ยคือเดินเดินเท้าไปซื้อกาแฟในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วได้กลิ่นคือกลิ่นเหม็นนะคะ
ก็เลยพยายามดูเอ๊ะมันมีซากอะไรหรือเปล่า
เดินสืบจากกลิ่นสุดท้ายไปพบโครงกระดูกของผู้ตายอยู่ตรงนี้นะคะ
จุดที่ไปพบโครงกระดูกก็คือบริเวณป่าตรงนี้
ริมถนนเส้นสามแยกบ้านดงกระทงยาม
ตำบลบางกุ้งอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีนะคะ
พอไปเจอเสร็จปุ๊บก็ต้องโทร

ไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้ละเอียดกว่านั้น

ห่างจากริมถนนไปสักประมาณเมตรครึ่ง

แล้วถัดจากกระเป๋าสะพายใบนั้น
คราวนี้แหละค่ะไปเจอศพ
ศพเนี่ยสวมเสื้อยืดนะคะ
เสื้อยืดสีแดงกางเกงขายาวสีดำ

ทีนี้ตำรวจจากการประเมินด้วยสายตาเบื้องต้นบอกว่า
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน
ซึ่งก็ตรงกับที่ญาติให้ข้อมูลนะคะ

ศพนั่นน่ะคือคุณตาประนอมแนววง
แนวดงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
ท่านหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
โดยเฉพาะคำให้การของน้องชาย
น้องชายของคุณตาประนอมผู้ตายเนี่ยนะคะ

ชื่อว่าคุณปริชาแนวดงอายุหกสิบหกปี

จะย้ายมาอยู่กับตนเองได้สักประมาณหนึ่งปี
นิสัยของพี่ชายนิสัยของผู้ตายคือ

เดินเก็บขวดเก็บขยะข้างทาง

ก็คือเส้นทางที่ชาวบ้านไปพบศพเป็นประจำ
ไปกลับประมาณสามกิโลเมตร
ก่อนจะหายตัวไปผู้ตายบอกกับคุณปรีชาบอกว่า
จะไปหาลูกสาวที่จังหวัดนครปฐม
แต่ หายไปหลายวันก็น่าแปลกใจ
คุณปรีชาก็เลยโทรไปหาลูกสาวของผู้ตายที่จังหวัดนครปฐม

ลูกสาวบอกพ่อไม่ได้มานะ
ไม่ได้มาหาที่นครปฐมนะคะคราวนี้แหละอ๋อถึงบางอ้อแล้ว
หายตัวไปไหนก็ไม่รู้นะคะก็เลยติดต่อไปที่
มูลนิธิกระจกเงาค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ติดต่อไปที่ตามเพจต่างให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง

ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ

มาพบว่าท่านผู้ตายเนี่ยเป็นศพแล้วนะคะ
หลังจากที่ตำรวจไปตรวจสอบคุณผู้ชม
นี่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยเห็นไหมคะ
คุณตาประนอมผู้ตายเนี่ยลักษณะการเดินเนี่ย

นี่คือหลายวันสิบวันก่อนเนี่ย ใช่ค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายที่สามารถจับภาพคุณตาไว้ได้สำหรับกล้องวงจรปิดนะคะเห็นไหมคะลักษณะการเดินเนี่ยคือ เดินแบบ ไม่ตรงอะค่ะก็ ภาพนี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายที่ ไม่ตรง
ภาพได้ก็คือสักประมาณบ่ายสองของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ท่านเดินเข้าไปในสาราที่พักริมทาง

ล้มด้วยแล้วก็ลุกขึ้นเองใช่
หลังจากนั้นภาพนี้ก็ตัดไปก็คือกล้องเนี่ยมันจับได้แค่นี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจสภศรีมหาโพธิเนี่ย
ก็มีการตั้งสาเหตุการเสียชีวิตไว้สองประเด็นหนึ่ง
คือคุณตาประนอมเนี่ยอาจจะโดนรถเฉียวชนก่อนหรือเปล่า ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วท่านก็ตกลงไปข้างทางตรงนี้
หรือตอนที่ไปเก็บขวดก้มเงยคนแก่ด้วยนะคะ
อาจจะเป็นลมล้มพับไปเองแล้วเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีการขยายความเพิ่มเติมค่ะ